มาดูกรณีเกี่ยวกับที่มีสามีเอาน้ำกรดไปสาดภรรยาในขณะที่นอนหลับได้รับบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้ศพของผู้เสียชีวิตก็บำเพ็ญกุศลทางศาสนาอยู่นะคะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนติดตามก็คือเรื่องการทำหน้าที่ของโรงพยาบาลพระรามสอง
หน้านี้โรงพยาบาลพระรามสองออกมาแถลงข่าวแล้วนะคะบอกว่าช่วงที่เข้าไปรับการรักษาแพทย์เนี่ยไม่อยู่แต่รับโทรศัพท์เป็นการปรึกษาทางโทรศัพท์
เพื่อที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นรักษาพยาบาลเบื้องต้นกับพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์
คือเขาบอกว่าเขาดูแลผู้ป่วยเนี่ยตามมาตรฐานเป๊ะเลยไม่ได้มีอะไรที่มันผิดแปลกไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าทางด้านของผู้เสียชีวิตซึ่งนำโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ
ว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง จนทำให้เกิดการเสียชีวิตและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอื่นเนี่ยนะคะ ค่ะ
วันนี้ทางโรงพยาบาลมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมก็คือทนายความผู้รับมอบอำนาจจากโรงพยาบาลพระรามสองออกมาชี้แจงกรณีเกี่ยวกับข้อมูลที่มันไม่ตรงกันนี่แหละ
เขาบอกว่าทำให้โรงพยาบาลพระรามสองถูกประชาชนเข้าใจผิด
ส่วนข้อมูลอื่นเขาบอกว่าส่งให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ตรวจสอบแล้วตอนนี้รอผลอยู่นะคะ
ทนายความผู้รับมอบก็คือนายสุรพัฒน์ประภาพรค่ะได้แถลงข่าวกรณีที่เกิดขึ้นก็คือนางสาวช่อลดาธารวรรณถูกสามีสาดน้ำกรดใส่หน้า
ซึ่งหลังจากที่รับเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้และมาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นทนายบอกว่ามีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
ส่งผลให้โรงพยาบาลเสียหายสร้างความเข้าใจผิดแก่ประชาชน

มันมีเรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอย่างที่บอกไปหมอไม่อยู่พยาบาลไม่รักษาให้
เรื่องของการเสียภาษีคุณอัจฉริยะก็เอาเรื่องนี้มาพูดเหมือนกัน
การก่อสร้างอาคารต่อเติมอาคารทนายก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
รวมทั้งเรื่องของโรงพยาบาลเครือข่ายไงที่บอกว่ามีหมอปลอมพยาบาลปลอม
สหการอะไรนะวิทยาการสหการมะลิอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับประชาชนต่อโรงพยาบาลนะคะ
นายสุรพัฒน์ก็คือทนายชี้แจงเพิ่มเติมบอก
เอกสารข้อมูลต่างที่ไม่ได้เผยแพร่ให้สื่อมวลชนทางโรงพยาบาล
ส่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขและพนักงานสอบสวนตรวจสอบแล้ว
จึงไม่สามารถให้สื่อมวลชนดูได้ว่าข้อมูลมันมีอะไรบ้าง
ด้านสื่อมวลชนที่ติดตามรายงานข่าวซักถามต่อทนายความว่า
ข้อมูลใดที่โรงพยาบาลพระรามสองคิดว่ามีการนำเสนอที่ไม่ถูกต้อง
อยากจะให้ทนายยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
แต่ทนายตัวแทนโรงพยาบาลไม่ตอบคำถามนี้นะคะ
รวมถึงข้อสงสัยที่สื่อมวลชนตั้งคำถามว่าวันเกิดเหตุสรุปแล้ว
มีแพทย์หรือไม่และมีกี่คน
ทนายความตอบเพียงว่ามี
มีเป็นไปตามมาตรฐานของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงทนายความผู้รับมอบอำนาจค่ะ ในสื่อที่ออกมาเนี่ยครับบอกว่า อยู่ว่าเป็นอย่าง
เหมือนสื่อเนี่ยฟังความอยู่ฝ่ายเดียว แต่ทางผมเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ได้ดูข้อมูล
ตรวจสอบมันถูกต้องทุกอย่างเนี่ย เราเห็นว่าไม่ตรงกับความจริง แต่ถามว่าทำไมโรงพยาบาลไม่ชี้แจงหรือไม่นำเอกสารมาแสดงเนี่ย
อันนั้นเป็นเอกสารที่เราต้องชี้แจงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นะครับไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขที่ตรวจสอบหรือพนักงานสอบสวน
ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันอยู่กระบวนการพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่
ไปลงประเด็นอะไรและข้อเท็จจริงไปเลยน่าจะยกตัวอย่างได้บ้างไงฮะเพราะว่าทางทางโรงพยาบาล

มันไม่ใช่ อันนี้ใช่ พอยกตัวอย่างได้ไหม

คือถามผมเนี่ยฮะก็ถึงบอกว่าถามให้ผมยกตัวอย่าง

แต่แท็กซี่บอกว่าคนขับหนักมากไอ้ไอ้คนไข้หนักมากแต่คุณหมอบอกไม่ ก็ก็ก็ก็

คุณถามคุณถามเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณหมอคนไหนบอกแล้วคุณถามคุณหมอ
ผมบอกว่ามีคุณหมอแน่นอนแล้วผมชี้แจงไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว
และหมอก็ไปอยู่ก็ไปชี้แจงที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะหาทาง ดูว่าสื่อช่องไหนที่ลงผิดบิดเบือนเนี่ยก็จะดำเนินตามกฎหมาย คือตอบได้ประเด็นนี้ประเด็นเดียวใช่ไหมครับ ผมผมไม่ได้ว่าจะหาช่องทางผิดหรือถูกจะไปหาว่า
นั่นเป็นช่วงที่ ผู้สื่อข่าว พยายามที่จะสอบถามถึงรายละเอียดข้อมูลอืมค่ะ
ทางโรงพยาบาลส่งไปให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นการชี้แจง

มอาคารหกชั้นของโรงพยาบาล
ทนายความชี้แจงว่ามีการขออนุญาตที่ถูกต้อง
และกำลังส่งเรื่องไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ตรวจสอบเหมือนกันเลย
หลังจากนี้ขอให้รอฟังการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
ในทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นประเด็นการขาดน้ำของผู้บาดเจ็บ
ประเด็นเลือดในปอดรอผลสรุปจากสถาบันนิติเวชเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้ทางทนายความปฏิเสธไม่ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพูด
กล่าวใดต่อสื่อมวลชนแม้จะพยายามสอบถามข้อเท็จจริง
กับผอโรงพยาบาลก็ตามท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ
ส่วนทางด้านของผู้เสียชีวิต
ซึ่งนำโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่า
จะมีการนำข้อมูลเรื่องการติดสินบนเจ้าหน้าที่กู้ภัย

บอกว่าโรงพยาบาลมีการติดสินบนเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ซึ่งมีประกันภัยมาส่งที่โรงพยาบาลพระรามสอง
และถ้าใครเอามาส่งจะมีโบนัสพิเศษให้ด้วย
นี่เป็นกรณีใหม่ที่คุณอัจฉริยะอยากจะให้ตรวจสอบค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ออกมาแฉโรงพยาบาลพระราม๒ใช่
ใช่นะคะก็พยายามจะปิดบัญชีหลายเรื่องนี่แหละคุณอัจฉริยะนะคะ
ส่วนอังคารหน้าอังคารที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
คุณอัจฉริยะจะเข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ให้ไปตรวจสอบไปกำกับดูแลเรื่องการตรวจสอบ
อาคารของโรงพยาบาลและเครือข่าย
และยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นรายชื่อ
ของผู้ที่ถูกโรงพยาบาลนำไปเบิกเงิน
ทั้งที่ไม่เคยไปรักษากับเอกสารที่โรงพยาบาลติดสินบน

เสนอเงินสินบนส่งตัวผู้ป่วยด้วย
อังคารน่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้ออกมานะคะ
ตามยาวนะคะสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ย
ยังไม่จบอย่างแน่นอนนะคะเป็นมหากราบนะคะ
ตอนนี้มีการงัดหลักฐานมาโต้กันสุดพลังนะคะ